เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีการไล่ล่าข้ามจังหวัดของตำรวจสองหน่วยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะคุณผู้ชม
ภายหลังจากที่มีการขับไล่ล่าเพื่อสกัดจับหนุ่มใหญ่มือมีดที่เขามีอาการเมาแล้วก็ใช้มีดแทงเพื่อนจนตายนะคะ
ก่อนจะมีการขับรถหลบหนีข้ามจังหวัดสุดท้ายจนมุมตำรวจสามารถรวบตัวเอาไว้ได้
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ

อายุทยาพร้อมชุดสืบสวนสพพยุหะคีรีสกัดจับนายอาร์ตบำรุงเมืองวัยสี่สิบปี
หลังก่อเหตุใช้มีดจ้วงแทงเพื่อนจนสิ้นใจตายเหตุเกิดในพื้นที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
แล้วขับกระบะหลบหนีมาทางสายเอเชียจนมุมที่พระนครศรีอยุธยา
ปฐมบทการไล่ล่าเริ่มจากตำรวจพยุหคีรีประสานตำรวจทางหลวงติดตามคนร้ายมาจากต้นทางจนมาพบรถจอดอยู่ริมถนนสายเอเชียหลักกิโลเมตรที่สิบ
ตำบลบ้านว่าอำเภอบางปะอินอยุธยาจึงเข้าปิดล้อมบุกจับตรวจค้นในรถไม่พบอาวุธแต่พบคราบเลือดที่ประตู
เบาะด้านหลังขวามีคราบเลือดแห้งกลังจึงบันทึกเป็นหลักฐานนำตัวไปสอบปากคำ ย้อนไปดูเหตุฆ่ากันเกิดขึ้นที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งในหมู่บ้าน
ตำบลเนินมะกอกอำเภอพยุหะคีรีตอนสามทุ่มวันก่อนเหยื่อคมมีดคือนายสุริยะคำสุขวัยสามสิบเก้าปีถูกแทงตาย
ญาตินำศพมาตั้งสวดด้วยความเศร้าโศก
บอกผู้ตายมีอาชีพรับจ้างทั่วไปอาศัยอยู่กับพ่อแม่และลูกสาว
ส่วนลูกชายอีกสองคนภรรยาซึ่งแยกทางกันนำไปเลี้ยงที่กรุงเทพ
คนก่อเหตุเป็นเพื่อนรักกับผู้ตายมาตั้งแต่เรียนปฐมทุกคนไม่รู้สาเหตุในครั้งนี้
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์บอกเย็นวันที่สิบพฤษภาคมช่างในอู่ตั้งวงกินเหล้าหลังเลิกงาน
นายสุริยาคนตายมานั่งขอร่วมวงด้วยกระทั่งนายอาร์ตตามมาสมทบ
นั่งกินกันได้สักพักทั้งคู่เกิดทะเลาะชกต่อยกันหน้าอู่ห่วงนั้นนายอาร์ตชักมีดออกมาจ้วงแทงนายสุริยะจนสิ้นใจตาย
ตำรวจสอบปากคำนายอาร์ตสารภาพว่ามีปากเสียงกันอ้างว่าผู้ตายถือเหล็กเข้ามาตีจึงใช้มีดแทงสวนไปอย่างนั้น
ตอนนั้นไม่คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายทันที
ฤทธิสุรานำพาหายนะมาให้ฝ่ายหนึ่งตายอีกฝ่ายนอนคุกอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน